นี้ มันมีฝนตก เออก็เลยแบบยุงชุม นิดนึงแล้วมันช่วยทำให้เราอุ่นด้วยเห็นไหม แล้ว เออ
อันนี้เอามาจากมุ้งจริงเหรอ บ้าชุด
วยขนาดนี้น้องแดนเซอร์เขาจัดให้สิคะเราสองคนก็ดูเข้ากันดี
อย่างนี้เห็นแล้วก็อยากจะหยิกอยากจะหยอก
เออหยิกนิดชีวิตสดชื่น
ถูกต้องฮะมาเจอกับเราแบบนี้และแน่นอนไม่อยากให้คุณผู้ชมนั่งอยู่เฉ
หยิบมือถือขึ้นมาแล้วส่องดูพวกเราได้ทางโซชงโซเชียลด้วยนะ
เดี๋ยวนี้มันต้องคู่ขนานไปทั้งทีวีทั้งออนไลน์คุณผู้ชม
ซึ่งจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่านอกจากชมผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แล้วนะ
ยังสามารถรับชมได้ผ่านทาง ยูทูบ มีไลฟ์สดๆนะคะใน แอคเคาท์ ไทยรัฐด้วย
เอางี้ละกันเข้าไปใน ยูทูบ ถ้าคุณยังไม่เจอรายการพวกเรา ง่ายนิดเดียว ค่ะ
ลองพิมพ์ในช่องค้นหาคำว่าคู่กัดสะบัดข่าวโอ้โหเพลงพี่เบิร์ตขึ้นก่อนเลย
เอาว่าไปเพลงคู่กัดสะบัดข่าวของเราเนี่ย

ได้มาจากพี่เบิร์ตเราซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วขออนุญาตมาแล้วนะคะ
ยังไงก็ติดตามสู้กับสะบัดข่าวกันได้อย่าลืมไลน์มาคุยหน้าจอ
คุณผู้ชมให้ดูเรื่องนี้กันหน่อยเขาบอกว่า
เมียเมียสุดจะทนแล้วนะ
ผัวเนี่ยชอบแกล้งชอบหยอกอยู่เรื่อยเลย
สรุปแล้วเมียจะตอบโต้ผัวหรือผัวจะตอบโต้เมีย
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้คุณผู้ชมยังส่งข้อความมาพูดคุยกับเราได้เหมือนเดิมนะ
เราไปเข้าไปดูทุกคอมเมนต์อยู่แล้ว

บางทีใครขับรถใครเดินทางก็ยังดูคู่กัดสะบัดข่าวไปได้ด้วยนะ
ใช่แล้วล่ะครับมาดูเรื่องนี้กันหน่อย
คุณผัวคลั่งรักมากอย่าเรียกว่าคลั่งรักเลย
เรียกว่าบูชาความรักดีกว่า
โอ้โหอะไรจะสุดขนาดนั้นเกิดอะไรขึ้น
ก็เล่นศักดิ์ไว้ที่แขนเลย

ถูกต้องเอาแบบนั้นเลยเอาให้แบบว่ารักนี้โลกต้องรู้
คุณดูเอาดิเอาทะเบียนสมรสใบสำคัญของการสมรส

แล้วเหมือนเป๊ะเลยค่ะคุณชนะ
โอ้ต้องชมนะชมคุณสามีก่อน
และต้องชมช่างศักดิ์ด้วยว่าทำออกมาได้เหมือนมาก

ใช่แล้วก็ยังมี รายละเอียดดอกม้งดอกไม้อะไรหมดเลยอะ
ภาพเหล่านี้เรื่องราวนี้เราเนี่ยได้มาจากแฟนเพจเฟซบุ๊ค
ที่ชื่อว่าแก่งคอยโดยช่างชาติสักลาย
เขาโพสต์ภาพเอาไว้โอ้แล้วมีแคปชั่นด้วยนะ

ภาพนี้เป็นภาพแขนข้างขวาของคุณลูกค้า
ที่มาสักใบทะเบียนสมรสลงบนท่อนแขน
นี่คือพ่อค้าช่างศักดิ์เป็นคนโพสต์เอง
ใช่แต่เขาขออนุญาตลูกค้าแล้วไง

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังร้านสักแก่งคอย

ไปพูดคุยกับคุณเจนนรงค์วุ่นคงหรือบอล

เราก็จะไปเจอกับคุณจอยภรรยา

คุณบอลคุณบอลขอดูรอยสัก
หน่อยนี่คุณบอลเปิดให้ดูนี่

โชว์เลย ให้ได้ดูให้ได้เห็นเลยว่า
นี่เพิ่งศักดิ์มาหมัด
ถามหน่อยถามหน่อยอยากรู้ประวัติที่มาที่ไป

ว่าอยู่กินกับภรรยาคนนี้มาแปด ปีแล้ว ที่แถวนั้น

เขาบอกว่าปกติตัวเขาเองคุณบอลเนี่ย
เป็นคนชอบรอยสักแล้วก็สักลายอยู่แล้ว

เคยคิดมาหลายครั้งเนี่ยว่าจะศักดิ์ทะเบียนสมรสเอาไว้ตรงไหนดี

หรือจะเอาไว้ที่หัวใจ
คิดไปคิดมาได้ข้อสรุปว่า

อ้าวก็ถ้าใครถามน่ะสาวไหนมาทักอะ

ให้เห็นเลยว่านี่จดทะเบียนสมรสแล้วจ้า
แล้วยิ่งมันช่วงใกล้เทศกาล
วันแห่งความรักสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทย
เขาเลยตัดสิน ใจหวังว่า นี่แหละของ ขวัญให้กับ ภรรยาเพราะว่า มึงไม่ อายอยู่แล้ว มึงไม่น่า ใช่เรื่องน่าอายอยู่แล้ว
เขาตั้งใจศักดิ์มาเลย
ให้ภรรยาได้เห็นได้ภาคภูมิใจ

มันมีมากมายหลายคำถามนะที่นักข่าวของเราถาม

ผมอยากให้คุณผู้ชมฟังทั้งคำถามของนักข่าว

ไม่ครับไม่ไม่ ไม่ได้บังคับ ให้ ไม่บังคับนะ
แฟนได้รู้ว่าเรามีเขาคนเดียวว่าเราไม่มีใครครับ ก็เหมือนให้ให้เขาเชื่อครับว่าเรามีแค่เขาอะครับ
ไม่อายนะครับ ไม่อายเลย ใช่ เพราะว่า มันไม่ได้อายอยู่แล้ว มันไม่น่าไม่ใช่เรื่องน่าอายอยู่แล้วครับ โอ้โห นี่ไงหนักแน่นในความรัก เนี่ยมาถามได้ยังไงอายหรือเปล่าจะอายอะไร เมียผม แล้วผมภูมิใจที่ผมแต่งแล้วแต่งกับเขาเฮ้ยโชว์งี้เลย นี่เลยน่าภูมิใจ เออ ค่ะ สักเอาไว้เลยแสดงถึงความภาคภูมิใจที่ได้รัก
เธอ อังั้นถามคุณเมียหน่อยดิรู้สึกยังไงคุณเมียแกเขินๆนะเอาจริงๆแกก็ไม่กล้าให้สัมภาษณ์เท่าไหร่หรอกแกเขินไงแต่คุณจอยแกก็ตอบนักข่าวนะว่าดีใจค่ะ

ส่วนตัวเองก็ความคิดนะ
เอาจริงก็มีแว๊บนะว่าจะศักดิ์ด้วยแหละ

ว่าจะสักนู่นสักนี่สักอะไรบนร่างกายของเรา
แต่มันก็เป็นสิทธิเสรีภาพของแต่ละคนนะ
ใช่ค่ะนะคะคนที่ชื่นชอบรอยสักสวยก็มีมากมาย
แล้วเดี๋ยวนี้ศิลปะการสักลายก็สวยมากเลยนะ
เป็นแบบสไตล์มินิมอลเล็กแบบนี้ก็ได้
ใครจะชอบเป็นแบบจัดใหญ่อย่างนี้ก็แล้วแต่เลยจริง
ยังไงก็คือชื่นชมชื่นชมในความกล้าหารของคุณพ่อบ้านท่านนี้ด้วย

แต่คู่นี้ไม่รู้ไปทะเลาะอะไรกันมา
ถ้าคุณได้เห็นคลิปเหตุการณ์นี้
ฉันเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนทั่วประเทศไทยต้องเจ็บเท้าแทนเลยค่ะ
นี่คือเตะโดนอะไรคะ
โอ้โหนี่ไงกระจับเสริมใยเหล็ก โอ้โห กระจับ
กระจับที่เห็นเนี่ยไม่เป็นหม้ออลูมิเนียมไหมคะ

ชอบมาแซวเรามาหยอกเรามาตีก้นเราอะเรากำลังทำกับข้องกับข้าวอยู่

กวนกันแบบนี้เอาโดนตีโดนเตะเข้าไป

ผมว่าต่อจากนี้คุณสามีน่าจะเจ็บทั้งตัวนะ
โดนภรรยาเอาคืนซะน่วมแน่เลยถูกไหมคะ
ยอมเขาไปเถอะรักเขานี่นะ

ผมบอกแบบนี้ละกันนะคุณผู้หญิงยังไงก็ต้องระวังใช้ชีวิตในปัจจุบันแบบนี้
เพราะว่ามีเรื่องของอุทาหรณ์มาเล่าให้ฟังกันอีกแล้ว
ผู้หญิงคนหนึ่งฮะเขาไปเจอเรื่องราวที่ว่ามีผู้ชายตามมาตามมาแบบน่ากลัวประกบคุยเลยอะ
แล้วเรื่องราวเรื่องนี้มันจะจบลงแบบไหนเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว มามา มากองรวมกันตรงนี้ มีอะไรจะเล่าสู่กันฟัง มีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัง
ใครที่อยู่ตามแบบพื้นที่ต่างอยู่แถวชนบทหน่อยก็ตาม

แล้วถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์ที่ว่าข้างบ้านหรือเพื่อนบ้าน
จับกลุ่มเล่นการพนันแจ้งเจ้าหน้าที่
ค่ะเนี่ยดีที่สุดนะครับ
เพราะอะไรเจ้าหน้าที่เขาจะได้บุกไปทลายวงพนัน
ซึ่งมีให้ได้เห็นอีกแล้ว บ่อยเลยค่ะ

เห็นแล้วน่าสงสารแต่ในเมื่อทำผิดกฎหมาย
ก็ต้องโดนจับนะครับ

อย่าเดียนอย่าเลียน นี่บ่ได้

หนูก็มามือนี่หนูไปเลี้ยงวัว อ๋อ

ไปไซธ์

เลยเนาะสองคนหนึ่งเนาะ เขาย้อนการพนัน

อย่างที่บอกน่าสงสารผู้เท่าผู้แก่

เอาเนี่ยฮะช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปทลายวงพนันกลุ่มไฮโล
วงแตกวิ่งกันกระเจิดกระเจิงเลยค่ะ
อย่าแล่นอย่าแล่นอย่าแล่น อย่าวิ่งอย่าวิ่ง

วิ่งแล้วไปแล้วแลนแลนแลนเป่า
เออวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งไปไหน
คือจอดจอดได้แล้วหยุดได้แล้ว
พอวิ่งไปเนี่ยนะสุดท้ายก็ต้องกลับมามันเหนื่อยเปล่า
นักพนันกว่ายี่สิบคนฮะส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุทั้งนั้น
ลักลอบเล่นการพนันไฮโล
อยู่ใต้ถุนบ้านที่บ้านเลขที่หนึ่งห้าหกหมู่ที่เก้า
ตะบนขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแสดงตัวเข้าจับกลุ่มเลย
กลุ่มนักพนันก็แตกกระเจิง
วิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทาง

โอ้โหเข้าดงที่เป็นแบบว่า
ที่เขาปลูกต้นกล้วยแปลงกล้วย

บางคนนี่ถ้ามีแหล่งน้ำมีบึงน้ำกระโดดลงไปเลยเหมือนกันนะ
โอ้แต่ว่าบางคนก็แอบแอบอยู่ในบ้านนั่นแหละ
เอาไปดูหน่อยละกันแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้าง

เดี๋ยวพูดคุยกับเจ้าหน้าที่กันหน่อย บางคนแอบเข้าไปซ่อนอยู่ในห้องที่มีตู้ยงตู้เย็น
กะว่าจะหลบอยู่ข้างตู้เย็นแล้วจะรอดอย่างที่มุมนี้ เจ้าหน้าที่มาเคาะเรียก ค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล มีใครอยู่ไหมครับมีเสียงตะโกนออกมาเขาไม่มี มีใครอยู่ไหมครับ
ไม่มี แล้วใครตอบ เออ
ในนั้นมีสองคนนะ หนึ่งในนั้นพอรู้ว่าเจ้าหน้าที่ตามแล้วเดินไปตามอีกคนที่อยู่หลังตู้เย็น นี่ไงหนึ่งคน
เธอเจ้าหน้าที่เห็นแล้ว เออฉันไม่ยอมจะออกไปคนเดียวแน่นอน
ไปด้วยกันไปด้วยกันเรามาด้วยกันก็ไปด้วยกัน
เรื่องของเรื่องนั่งหลบอยู่ตรงนี้เขาไม่ดีแล้วคนนี้บอกว่าเขาเนี่ยจะไปเอายารักษามะเร็งด้วย
เอาเหรอคะ แต่ดันมาแวะตรงนี้ก่อน

ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไงยังมีอีกหลายจุดเอาดูไปเรื่อยคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหบางคนเนี่ยก็พยายามจะหลบหนีกล่าวว่า นี่นี่ต้องเข้าทางหน้าต่างเลยนะ

สงสัยไปหลบอยู่ในมุ้งในตู้เสื้อผ้า
เปิดมาเป็นไงมีไหมเจ้าหน้าที่ไล่ดู
ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ ใต้เตียงในตู้โอ้โห จริง
ยังจะเล่นซ่อนหาสมัยเด็กสรุปเลยละกันเจ้าหน้าที่ตามจับมาได้ทั้งหมด
คนนะครับเป็นผู้หญิงห้ารายผู้ชายสามรายอายุประมาณ สี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบ ปี
อย่างที่บอกอายุเยอะกันทั้งนั้นนะฮะแล้วของกลางอะ อะไรบ้าง
เงินสดสามร้อยแปดสิบบาทไวจริง

แปดสิบอะ ใช่ไหมล่ะแต่ที่เห็นเห็นอะสามร้อยแปดสิบ ลูกเต๋าอีกสามลูก ไม่รู้อะ
แผ่นบอกแต้มจานรองอันนี้ชัดเจนและ ที่สำคัญต้องมีอะไร ค่ะ
ฝาปิด มันจะได้เล่นได้ครบถ้วน เอาละมันเป็นอุปกรณ์การพนันเขา
ที่เขาก็จับกลุ่มยึดมาได้หมด ถามว่าทำไมถึงโดนจับ
เพราะมีชาวบ้านชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าได้รับความเดือดร้อน
เพราะมีกลุ่มนักพนันเนี่ยมามั่วสุมอย่างแรกเลยดื่มสุรากัน
เสียงดังเล่นการพนันไฮโล
และที่สำคัญแต่ละคนเอารถมาจอดจอดจอดจอดจอดเนี่ยหลายคันเนี่ยมันกีดขวางทางเข้าออกหมู่บ้าน คนที่เขาไม่ได้มาเล่นด้วย คนที่เขาแบบไม่รู้อ๋อคนแถวนั้นเขาเดือดร้อน อืม
ที่สุดที่สุดของที่สุดคืออย่าไปเล่น
มันทั้งเสียเงินผิดกฎหมาย
แล้วถ้าหากว่าถูกจับได้อย่างนี้โอ้โห
ไม่รู้จะต้องติดคุกติดตารางนานแค่ไหนใช่ไหมล่ะ

ย้ำเตือนกันตรงนี้ละกันกิจกรรมดีมันมีอีกเยอะเลย

คุณชนะเกริ่นเอาไว้ในช่วงที่แล้วก็คือ
การสัญจรหรือไปไหนมาไหนของผู้หญิงต้องระมัดระวังมาก
อย่างน้องคนหนึ่งเนี่ยกำลังจะเดินกลับบ้านนะคะในช่วงค่ำ
แต่มาเจอกับผู้ชายปริศนาคนหนึ่งเนี่ย
ขับรถมอเตอร์ไซค์ตามประกบแล้วก็ชวนคุยนะคะ
ซึ่งบรรยากาศช่วงนั้นมันตึงเครียดมาก
แต่สุดท้ายน้องก็เอาตัวรอดมาได้ค่ะ

ข้ามไปฝั่งนู้นเหรอ ใช่ค่ะ ไม่เป็นไร

อยู่กับพ่อแม่

คลิปนี้แหละคุณผู้ชมบันทึกเหตุการณ์
ช่วงที่น้องเนี่ยเขากำลังเดินเดินเดินอยู่ในถนน

ซึ่งเขาก็ไม่สามารถที่จะยกมือถือขึ้นมาถ่าย

ภาพเนี่ยก็ลักษณะเหมือนตั้งใจจะอัด

ค่ะได้ฟังได้รู้ว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น
เจ้าของคลิปนะคะก็คือน้องอีฟค่ะ
น้องอีฟเนี่ยเป็นสาวน้อยตัวเล็กนะสูงแค่๑๔๕เซนติเมตร นะคะ มีแล้ว ค่ะ
ตอนนี้เธอก็ยังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ด้วยนะ
จากเรียนแล้วเนี่ยยังเป็นแม่ครัวช่วยงานในร้านอาหารของทางบ้าน

เธอเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสองทุ่มครึ่ง

หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ช่วงรามคำแหงนี่เหรอ เออ
รามคำแหงแปดสิบ ร้อยแปดสิบเจ็ดมันก็ออกไปไกลอยู่คุณชนะ

เพราะน้องบอกว่าช่วงซอยที่น้องกลับไปมันมีย่าขึ้นเป็นพุ่มสูงเลยค่ะ

ถูกแล้วระหว่างที่น้องเนี่ยเดินไปอยู่ดีก็มีชาย
อายุประมาณสักสามสิบห้าปีขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบค่ะ
แล้วก็สอบถามพูดคุยถามเรื่องส่วนตัว
มีแฟนหรือยังเป็นแฟนพี่ได้ไหมแล้วพยายามจะขอเบอร์โทรศัพท์เธอด้วย
เธอเองก็ พยายาม พูดแล้วนะแต่ มีแฟนแล้ว อยู่ข้างในค่ะ
พูดออกไปอย่างนั้นเผื่อว่าจะเลิกไม่ต้องมายุ่งกับเราอะไรอย่างนี้ไง
คือเธอก็ทำใจดีสู้เสือพยายามตั้งสติทำให้ตัวเองเนี่ย
ตอบคำถามแบบเหมือนไม่กลัวนะแต่ในใจเธอเนี่ยกลัวมากเลยค่ะ
เธอก็พยายามรีบเดินนะคะเดินให้เร็วที่สุด
จนไปถึงจุดที่มีคนยืนอยู่พลุกพลาดนะคะ
จากนั้นชายคนนี้ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีหายไป
คุณถ้าอยู่ในเหตุการณ์นั้นคุณคิดว่าน้องจะตกใจแค่ไหน

เพื่อเตือนภัยให้ผู้หญิงคนอื่นระมัดระวังด้วย
แม้ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันจะไม่เกิดเหตุร้ายขึ้นมา
แต่มันก็เป็นการคุกคามทางเพศเหมือนกัน
ทำให้น้องนี้อาจจะหวาดกลัว
ในการเดินทางไปไหนมาไหนคนเดียวอีกไปนานเหมือนกันนะคะ
ก็ต้องฝากไปยังเจ้าหน้าที่เนอะ ในพื้นที่
ในพื้นที่ที่มันเป็นแบบพื้นที่แบบเปลี่ยวมืดอะไรอย่างนี้
หนึ่งติดตั้งเสาไฟแสงไฟถางย่าหน่อยไหม
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยเวรยามตรวจดูนะคะ
ครับเรื่องนี้นะฮะมีคนเขามาร้องเรียน
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในร้านของเขา

เป็นพ่อนุ่มที่เขาเป็นเจ้าของร้านกาแฟที่จังหวัดเพชรบูรณ

ทำไม แต่เรื่องนี้เดี๋ยวต้องฟังความทั้งสองฝั่ง
คือเรื่องของเรื่องเขาไปเจอกับกลุ่มเจ้าหน้าที่กลุ่มหนึ่ง
มาที่ร้านของเขาแล้วบังคับให้เขาเซ็นยอมรับหนี้บางอย่าง
เหตุการณ์นี้มันเป็นยังไงแล้วเหมือนกับว่าจะมีการทำร้ายร่างกายกันด้วย
ไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนฮะ เมื่อหมามันจนตอกอะมันจะสู้ทุกวิถีทาง สิ่งหนึ่งที่ผมอยากถามพวกคุณที่พวกคุณมาวันนั้นผมรู้ว่าคุณเนี่ย
ส่อง TikTok ผมอยู่นะครับ เงินสี่แสนแปดแสนที่คุณให้ผมเขียน ถ้าผมให้พวกคุณ แต่ว่าผมไม่ได้มี คุยกันปุ๊บ ผมจะโดนทำร้าย อันนี้คือคลิปต้นเรื่องก่อนนะแล้วไปฟังความจากคนที่เขามาร้องเรียนก่อน
เขาชื่อว่านายทัศนัยพันน้อยอายุสามสิบเก้าปี
เขาบอกว่าเนี่ยเขาเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ตัวเขาเนี่ยใจคอไม่ดีกลัวมาก
แล้วเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณสักสิบเอ็ดโมงครึ่ง
ของวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาในร้านกาแฟของเขาเองนั่นแหละ
ที่อยู่ที่ตำบลสะกรวดอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรชบูรณ์
เขาบอกว่าช่วงนั้นมีรถยนต์ประมาณ สามถึงสี่ คันมาจอดที่หน้าร้าน
จากนั้นก็มีกลุ่มชายและหญิงประมาณสิบกว่าคน
บางคนบอกเป็นตำรวจเนี่ยแล้วคุณดูนะ มีอยู่คนหนึ่ง
ดูภาพช้าเนี่ยเห็นไหมมีเหมือนใส่เสื้อที่เป็นหน่วยงานอะไรบางอย่าง
โอ อืม มานั่งอยู่ตรงนี้ด้วย

อาจจะเป็นเรื่องราวหลังจากที่เกิดเหตุแล้วทางผู้เสียหายมีการร้องเรียน
แล้วมีคนไม่พอใจ เรื่องราวมันเกิดขึ้นในร้านของเขานี่แหละค่ะ
ถูกต้องฮะเขาบอกว่าตอนนั้นตัวเขานายทัศนัยอยู่คนเดียว
แล้วอยู่ก็มีกลุ่มคนกลุ่มนี้เข้ามาพูดคุยในร้าน
เขาบอกว่ามีหนึ่งในนั้นพุ่งมาทำร้ายเขาด้วย
จากนั้นนะฮะคนที่อ้างตัวว่าเป็นเสทหารบอกว่าตัวเขาเนี่ยนายทัศนัยเนี่ยทำผิดหลายอย่าง
ตามเอกสารที่เขาถือมาเหมือนประมาณว่ามีหลักฐานมานะ ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยก็ไปแจ้งความไว้แล้วด้วยที่สถานีตำรวจภูทรแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐม
เจ้าหน้าที่นะฮะเขาบอกอย่างนี้นะกล่าวอ้างนะกลุ่มคนนั้นนะ
เขาบอกว่าทางสถานีตำรวจภูทรศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย

แต่อย่างนี้ฮะเรื่องของเรื่องเนี่ย
กลุ่มคนกลุ่มนั้นเนี่ยมาเนี่ยหลักใหญ่ใจความคือ
ตั้งใจให้นายทัศนัยเนี่ย เซ็นเซ็นเอกสารบางอย่าง ค่ะ
เพื่อรับสารภาพและยอมชดใช้หนี้

หากไม่จ่ายภายในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม
จะกลับมาจะกลับมาทวงถามอีก
คือเหมือนกับว่าเจ้าของร้านคนนี้
เขาเนี่ยทำมาหากินของเขาอยู่ดี
ก็มีกลุ่มเจ้าหน้าที่เข้ามาแล้วก็ถือเอกสารมาว่า
นายนายคนนี้นะคะก็คือนายทัศนัยเนี่ยทำผิดใช่ไหม

แต่ถ้าหากว่าคุณยอมเซ็นสิทธิพิเศษคุณจะได้รับก็คือลดโทษอะไรไป

เหมือนมาตกลงเจรจาอะไรบางอย่าง
ซึ่งตัวนายทัศนัยเองบอกว่าเขาไม่ได้เป็นหนี้ใคร
แล้วเขาผิดเขาผิดจริงไหมก็ไม่รู้
นั่นคือฝ่ายของเขานะที่บอกแบบนั้นนะ

เนี่ยเขาบอกว่าด้วยความที่ว่าเขาหวาดกลัว
จากนั้นเมื่อเซ็นเอกสารเสร็จนะทั้งหมดก็พากันออกไปเวลา สามจุดหนึ่งสี่ น
โอ้โหหลังเกิดเหตุ ฮะตัวนายทัศนัยเจ้าของ ร้านกาแฟ ผมได้ ประสบการณ์
เขาก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
แล้วเอาไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ที่สพศรีเทพพูดง่ายเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่แหละ
ไปแจ้งความกับคุณตำรวจไว้ก่อน
นายทัศนายยืนยันนะฮะว่าเขาไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อน
แต่เขาตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่า
เรื่องนี้มันอาจจะมาจากเหตุที่เขาเนี่ยนะ
ไปตัดสัมพันธ์กับผู้หญิงคนหนึ่งอายุสี่สิบหกปีเป็นชาวจังหวัดนครปฐม
แล้วก็ยังมีเรื่องของเงินที่ประมาณว่ายังตกลงกับฝ่ายหญิงไม่ได้
ซึ่งทางฝ่ายหญิงเนี่ยก็เคยให้เงินเขาเขายอมรับอย่างนั้นนะในเคสนั้นนะ
ว่ามีผู้หญิงคนนั้นที่เขาตัดสัมพันธ์ไป
เคยให้เงินเขาครั้งละ สี่ถึงห้าหมื่น บาท
ก็เป็นความสมัครใจของผู้หญิงคนนั้นที่ให้เอง

แต่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้ที่มา
มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นที่เหมือนเขามีเรื่องราว

เขานึกออกเรื่องนี้เรื่องเดียวก็เลยคิดว่าถ้าหากเป็นเรื่องนี้
ก็อยากให้ผู้หญิงมาคุยกันดีมากกว่า
แต่อย่างนี้ฮะด้วยความที่ในภาพมันมีชื่อองค์กรบางอย่าง
เขาบอกว่าเป็นองค์กรช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติ
แต่อย่างนี้ละกันองค์กรนี้เราไปดูมาแล้วมันก็มีจริงนะ
มีจริงอยู่ใน แต่ในเมื่อปรากฏในภาพแล้วเนี่ย
เพื่อความชัดเจนเพื่อความกระจ่างออกมาพูดคุยหน่อยไหมออกมาบอกหน่อยไหม
แสดงความบริสุทธิ์ใจหน่อยไหมว่าเออองค์กรคุณที่มีภาพมีเสื้ออะไรอยู่ในนั้น
มันใช่จริงหรือเปล่าใช่เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานนี้ไหม

หรือถ้าไม่ใช่ก็ออกมาบอกจะได้กระจ่างกัน

สุดท้ายใช่เจ้าหน้าที่จริงหรือเปล่า
นี่ไงมันมีความสงสัยอยู่หลายประเด็นนะคะ
ถ้าไม่อย่างนั้นดิฉันว่าเรื่องนี้มันอาจจะกระทบต่อหลายภาคส่วน
ดังนั้นนะคนที่เป็นตัวจริงมาบอกหน่อยมาชี้แจง
จะได้โอ้มันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ไง
แล้วประชาชนจะได้ไม่หวาดกลัวด้วย
อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องสวยค่ะ

แต่จังหวะนั้นนายเน็ตบอกอยากได้อีกอยากดื่มอีกก็เลยไปที่ร้านของชำเพื่อสั่งอะไรสักอย่างเพิ่มเติม
ไม่ว่าอะไรแต่เจ้าของร้านบอกเออในเน็ต
โต๊ะข้างยังไม่จ่ายตังค์ฝากทวงหน่อยนะ

เน็ตก็ยินดีไปทวงให้สุดท้ายโดนรุมค่ะ

ไม่รู้กี่คนรุมหนึ่งคนนะคะ
เราบอกตรงนะไม่รู้ได้สาเหตุอะไรเอาจริงชัด
นั่นแต่ถ้าเป็นเรื่องแค่แบบไปถามเรื่องเงินที่ยังไม่ได้จ่ายแม่ค้า

แต่บอกไว้ก่อนนะไปทำร้ายกันอย่างนี้สุดท้ายก็ผิดกฎหมาย
เดี๋ยวมาชดใช้กันอีกนะ คงติดคุกกันไปอีก อืม ถูกต้องค่ะแล้วตอนพอส่างเมามาดูแล้วจะพูดไม่ออกนะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบริเวณศาลเจ้าพ่อสะบาปใกล้สะพานตรีรัฐ
ตำบลจันนิมิตรอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะคะพอเกิดเหตุผู้บาดเจ็บนี่นะคะ
บอกเลยว่าอาการหนักอยู่พอสมควรเพราะว่าดั้งจมูกหักแล้วมีแผลฟกช้ำบริเวณใบหน้า

เล่าเหตุการณ์ให้นักข่าวฟังนะคะว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยชื่อนายเน็ตนายเน็ตอายุสามสิบสามปีค่ะ
ก่อนที่จะโดนรุมเนี่ยนายเน็ตนั่งดื่มอยู่แถวนั้นแหละ
ส่วนคู่กรณีกลุ่มที่มารุมทำร้ายก็นั่งดื่มอยู่วงข้างกัน
แต่มากันเยอะหน่อย เจ็ดถึงแปด คนนะคะ
โดยซื้อเบียร์และน้ำแข็งจากร้านค้าที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ

แต่ว่ากลุ่มข้างดันใจ

ค่ะทีนี้ช่วงในเน็ตเนี่ยเดินไปซื้อของที่ร้านร้านนั้นแหละ
เจ้าของร้านเห็นว่าเออนั่งดื่มอยู่ข้างกันไง
เลยฝากบอกในเน็ตว่าเออไปบอกกลุ่มวัยรุ่นหน่อยนะว่า

ก็โอเคไม่ยากนี่เรานั่งอยู่ข้างกัน
ในเน็ตก็เดินไปไปทวงให้นะคะ
แต่สุดท้ายถูกกลุ่มวัยรุ่นที่นั่งอยู่อะค่ะ

ไม่รู้จ่ายหรือยังไม่จ่ายแต่เจ้าของร้านเขาฝากทวงมา
แต่โดนรุมเองซะอย่างนั้น
แล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรไปบอกเจ้าของร้านเขาจี้ อ๋อนี่ไง

พบว่ามีร่องรอยคราบเลือดหยดอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย

ส่วนคุณป้าที่อยู่ในเหตุการณ์

ป้าเตือนใจ ขายส้มตำอยู่แถวนั้น
ป้าเตือนใจนี่ไม่ได้เกี่ยวกับร้านป้าขายของชำนะ
ไม่ใช่แต่คุณป้าเตือนใจอยู่เห็นเหตุการณ์
คุณป้าเล่าให้ฟังว่าตอนที่กำลังตำส้มตำอยู่เลยเนี่ย
ก็เห็นกลุ่มวัยรุ่นกำลังระยำตำบอลกันเลย
โอ้ทะเลาะกัน ทะเลาะกันเลยเหมือนกันนะคะ
ก็มีน้องผู้ชายคนหนึ่งถูกรุมคุณป้าเตือนใจเห็นแล้วสงสาร
ทิ้งสากเลยคุณชนะวิ่งไปช่วยนะคะเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะโดนรุมจนตายอะค่ะ
ป้าก็จิตใจดีแล้วกล้าหารมากนะ
เพราะว่าโดยเหตุการณ์ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาเห็นใครทะเลาะกัน
คนส่วนใหญ่จะไม่กล้าเข้าไปห้ามนับถือใจคุณป้าเหมือนกันนะคะ
ซึ่งต้องอัปเดตอาการนิดหนึ่งคุณป้าบอกว่าตอนนี้ผู้บาดเจ็บปลอดภัยแล้วนะคะ
ออกจากโรงพยาบาลไปพักฟื้นที่บ้านเรียบร้อย
ส่วนเรื่องของคดีค่ะคุณชนะตำรวจเนี่ยเร่งสอบสวนและติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
ดำเนินคดีต่อไปอย่างที่คุณชนะบอกก็ต้องโดนแหละคดีทำร้ายร่างกาย
โดนแน่เรื่องของการทำร้ายร่างกายนะครับ
ไม่ว่าจะมาจากสาเหตุอะไรก็ตามไม่สนับสนุนความรุนแรงอยู่แล้วนะครับ
และแน่นอนเราก็ฝากเตือนเรื่องของการไปจิ้มลงจิ้มลิง

โดนดูดเงินจากในมือถือค่ะคือเคสล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับเป็นเคสที่ว่าไปเชื่อว่ามีลิงก์ลิงก์หนึ่ง
คนที่เขาโดยสารเป็นประจำเขาก็คิดว่ามันดีใช่ไหม
หลงเชื่อเข้าสุดท้ายโดนดูดเงินไปอะฮะ

น่าเห็นใจคนคนนี้จริงเลยนะครับ
คุณมุสตาฟาสุขมาตรอายุห้าสิบสามปีเป็นชาวบ้านหมู่ที่สามตำบลควนขันอำเภอเมืองจังหวัดสตูลฮะ
แกเนี่ยมีอาชีพขายของในตลาดสดก็เป็นพ่อค้าธรรมดานี่แหละคุณผู้ชมหาเช้ากินค่ำ
ไปที่สพเมืองสตูนเลย
เขาบอกว่าตัวเขาตกเป็นเหยื่อแก๊งมิจฉาชีพ
ถูกดูดเงินจากบัญชีกว่าครึ่งแสน

บอกอย่างนี้ฮะมิจฉาชีพมันส่งข้อความมาในมือถือแก
แจ้งว่ามีเที่ยวบินพิเศษกับสายการบินแห่งหนึ่ง

ซึ่งสายการบินนี้พี่เขาใช้บริการบ่อย
เขาก็เลยคิดว่ามันเป็นแบบของสายการบินเลย
นั่นไงเขาก็เชื่อสนิทใจเลยไง

มาคราวนี้เนี่ยโดนมิจฉาชีพหลอกบอกว่า
ถึงแม้ว่าตัวจะฟรีแต่ต้องเสียค่าธรรมเนียม

นี่แหละครับไอ้ยี่สิบสามบาทนี่แหละครับ
มันหลอกให้เราเนี่ยเหมือนกับว่าเข้าไปในลิงก์นี้ไง
จะให้จ่ายเงินยี่สิบสามบาทผ่านลิงก์
ไอ้ตัวเราถ้าสมมุติเชื่อสนิทใจแล้วอะ

เขาก็เลยคุยกับคนที่อยู่ปลายสายที่เป็นมิจฉาชีพ
ก็โทรศัพท์มาแนะนำเลยให้เข้าแอปนั้นแอปนี้
แล้วก็เข้าโปรแกรมนี้จิ้มลิงก์ตามนั้น

ว่ามันมีช่วงที่ฝ่ายแก๊งคอร์เซนเตอร์ที่เป็นมิจฉาชีพน่ะ

ไอ้เลขรหัสนั้นไปมันสามารถเข้าไปควบคุม
เรียกได้ว่ามันจะใช้แอปแอปหนึ่งที่เรียกว่ารีโมท

เข้าไปควบคุมมือถือของพี่ผู้เสียหายได้

เงินโดนดูดไป

โทรศัพท์ก็เราก็ไม่กดเราก็คุยต่อ

อย่างก็ กดไปที่ข้อความ
ข้อความก็เห็นเงินจากบัญชีออกไปประมาณหกหมื่นกว่า

เขาเนี่ยรีบเลยนะเมื่อรู้ตัวแล้วว่าเงินมันออกจากบัญชี
โดยที่ไม่ได้เป็นคนโอน
ไปที่ธนาคารกรุงไทยสาขาสตูนฮะ

แต่ทางธนาคารแจ้งว่าต้องไปแจ้งความที่โรงพักก่อน

สุดท้ายนะฮะเนี่ยตอนนี้ทำได้เพียงแค่รวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ต้องพึ่งพาคุณตำรวจนะครับ
ก็คือกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ในการดำเนินการตามกฎหมายต่อไปเนี่ย
เล่าสู่กันฟังจะได้ไม่มีใครตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพพวกนี้
เพราะมันเยอะจริงแล้วน่าเห็นใจพี่แกมาก
กว่าจะสะสมเงินมาได้นะคะ
คุณผู้ชมก็เตือนกันแบบนี้เรื่องของลอตเตอรี่เหมือนกัน
ว่าไม่ได้นะทุกคนหลายคนสนใจเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค

คุณต้องเก็บสลากินแบ่งรัฐบาลให้ดี
อย่าอย่าไปให้น้องหมามันเล่นไม่งั้นเนี่ยจะโดนแบบนี้ค่ะ
คุณดูก่อนงวดที่
ผ่านมาหนึ่งกุมภาพันธ์เลขท้ายสองตัวคือเก้าสอง
และสลากินแบ่งรัฐบาลฉบับนี้ก็คือ
เอาเลขท้ายสองตัวก็ถูกดิเอาแล้วนี่ยังไง
ถูกกินนะสิคะ ถูกอะไรกิน

คืองวดนี้พี่เขาอุตส่าห์จะได้เงินแล้วถูกรางวัลแล้ว
แต่สังเกตใบหนึ่งมันถูกหมากินแทะสักขาดวิ่นเลยนะคะ
เขาซื้อมาสองใบถูกกินไปใบหนึ่งยังเหลือใบหนึ่ง

แต่คุณผู้ชมค่ะข้อมูลจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เขาให้ข้อมูลมาบอกว่าถ้าหากสลากเสียหาย
ไม่ว่าจะยับจะขาดจะพังจะอะไรก็แล้วแต่

แล้วลองไปขึ้นเงินกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

หรือว่าทางข้อมูลที่เป็นหลักฐานสำคัญได้

เหตุการณ์ครั้งหน้าก็คือเก็บไว้ให้

ไปไปเดี๋ยวจะพาไปกินแถวนนทบุรี

ว้าว

ร้านดังระดับตำนาน

อยู่แถวอำเภอปักเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ถ้าคุณแค่เสิร์ชคำว่าร้านอาหารริมน้ำ

กุ้งเผาอยากให้ดูกุ้งเผา

อันนี้ผัดแบบ ว่าน่า จะเป็น เนื้อตรง กล้าม ก้าง กุ้งผัดยอดคะน้าแล

กุ้งแม่น้ำขาวเนื้อขาวเด้ง
คือตัวหนึ่งเนี่ยใหญ่เท่าจานเลยนะคะแล้วดูหัว

แล้วที่สำคัญของหวานเขาก็มี

ก็คือ มาเบอรี่รอยแก้ว

แล้วราคาราคาเป็นยังไงจับต้องได้

ยังเช็คบินมาไม่กี่พัน เอาบอกเลยนะของดีมีโอกาสลองไปทานกันดูหมายเลขโทรศัพท์เดี๋ยวเราให้นะ
ศูนย์ สอง ห้า แปด สาม แปด หก สาม หนึ่ง ลองโทรไปกันดู และที่สำคัญต้องขอขอบคุณภาพนี้

จ้าส่วนเรื่องของอาหารการกิน
ที่มาของร้านค้าที่เขาประสบความสำเร็จเราก็มีให้ดูกัน
ในรายการเศรษฐีป้ายแดง
ตามไปเลยตามพี่ป้อง
น้องจ๊ะไปที่ร้านนี้ครับ
ร้านเฮ่งชุนเสง
โอ๊ยเมนูเด็ดของเขาก็คือเกาเหลาเนื้อตุ๋นหม้อไฟ
กว่าสองร้อยกิโลกรัม รายได้ไม่ต่ำกว่า สามหมื่น อะไรจะเด็ดขนาด นี้ เศรษฐีนะเนี่ยเศรษฐีนะเนี่ย แม่เพิ่มเจ้าของร้านเปิดใจกับรายการเศรษฐีป้ายแดงว่า โอ้โฮ โอ้ โฮ จ้ะ
กว่าจะมาเป็นร้านดังยอดขายไม่ต่ำกว่าสามหมื่นเนี่ย

แล้วเพิ่มเป็นหนี้หลักแสนมาก่อนนะฮะ
แต่แม่เพิ่มฟันฝ่าอุปสรรคเหล่านี้มาได้อย่างไร

จากนั้นน้องใบตองจะพาไปบุกตลาดเซียรังสิต
กับร้านแม่นิดแหนมหมูทอดสดค่ะ
เขาขายแหนมหมูทอดหลากหลายเลยนะทั้ง
หมูทอดกระเทียมสามชั้นแหนมสันคอหมูแหนม
ซี่โครงหมูแหนมแล้วก็เอ็นข้อไก่แหนมด้วย
คือขายกันเนี่ยโอ้โหเรียกว่าทอดแทบไม่ทันค่ะ
วันวันหนึ่งประมาณสักหกสิบถึงร้อยโลได้นะคุณ
ที่มันช่างเหมาะกับ ข้าวเหนียวร้อน
น้ำน้ำเหลืองฟอง

แต่บอกเลยว่าเขามีสูตรเคล็ดลับความอร่อยนะคะ ครับ
ไปถึงที่ร้านน้องใบตองไปขุดคุยค้นหาสอบถามเคล็ดลับ
เขาก็ใจดีนะเปิดเผยทุกขั้นตอนตั้งแต่การหมักการทอดนะคะ
แล้วพี่กันเจ้าของร้านบอกว่าในอดีตเนี่ยเขาเคยเป็นเด็กแว้นมาก่อน
แล้วเคยมีประวัติติดคุกมาสี่รอบ

วันนี้เขากลับตัวกลับใจนะคะทำอาชีพสุจริตนะคะ

เส้นทางของพี่กันเนี่ยจะต้องเผชิญกับอะไรอีกบ้าง
เคล็ดลับประสบความสำเร็จคืออะไร
คอยติดตามกันได้ในรายการเศรษฐีป้ายแดง
เย็นนี้ห้าโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง๓
สิบสอง บอกเลยว่า ดูก่อน รวยก่ อนดูก่อนรวยก่อน
เดี๋ยวจะพาไปดูความน่ารักของน้องหนูในห้องเรียนกันหน่อย

เวลาถามคำถามอะไรมักจะมีคำตอบกวนกลับมา

เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าถามยังไงแล้วตอบกลับมาอย่างไร
ติดตามในช่วงสบัดข่าวเด็ก
สมมติมีคนชวน ไปเสพยาเสพติด
ปฏิเสธเขายังไง ไม่เอาหนูมียามาอยู่แล้ว อะ ปฏิเสธใช่ไหมเรา ตอนเราต้องมี
ไม่เอา มันไม่มันมันไม่มี มันไม่มีระเบียบ เดี๋ยวตำเดี๋ยวตำรวจจับนะ พี่มีประกันไหม มาช่วยหนูประกันหน่อย หนูก็สูบยามาพี่

ลีลาก็กวนแล้วคำตอบยังกวนได้ใจ

คุณครูเขาถามไงถ้ามีคนชวนเราไปเสพยา
เสพยาเสพติดจะปฏิเสธเขายังไง

ไม่ได้นะหนู
เพื่อนนี่ฮาทั้งห้องเลย
และยังมีอีกบอกว่าปฏิเสธปฏิเสธต้องปฏิเสธอย่างนี้
บอกไม่ไปไม่ไปพี่มีประกงประกันหรือเปล่า
ถ้ามีประกันหนูจะได้ไปจะได้อุ่นใจ
ไม่เกี่ยว โถน้อง

แต่เป็นเรื่องเล่นขำอำกันในห้องเรียนนะ
ค่ะ อะยังไงซะขอขอบคุณภาพนี้ด้วยนะครับ
นะฮะอนาคตน้องคนนี้น่าจะเป็นตลกได้
ขำกันไงจะได้คลายเครียด สนุกสนาน
แต่อนาคตของเด็กคนนี้น่าจะเป็นเจ้าอาวาสวัด
เพราะอะไรคุณไปดูคลิปนี้เลยค่ะ
สาธุสาธุ
เจ้าอาวาสเหรอ ใช่คุณดูสินั่งบนอาศนะ
พร้อมแล้วแล้วยังมีบรรดาญาติโยมอุบาสิกามากมายนั่งอยู่ข้างล่าง
เห็นอย่างนี้แล้วเราก็อดที่จะพนมมือยกมือไหว้สวดมนต์ไปด้วยไม่ได้
วายสังกฐานให้เรียบร้อยป่าพรมน้ำมนต์แล้วก็กลับบ้านกัน
คือต้องชื่นชมน้องกลุ่มนี้จริงเขาอาจจะผูกพันคุ้นเคยกับวิถีชีวิตที่คุณยายเนี่ยพาไปวัดไง
น้องน่ารักจริงนะคะชื่อชื่ออะไรนะคะ
น้องน้องติ ตีเล็กน้องตีเล็กเอออายุแค่สองขวบเท่านั้นเอง
แต่ว่ามีความสนอกสนใจในธรรมะแบบนี้เราก็ขอสนับสนุนนะคะ
คุณทุกข้อความด้วยนะคะที่ส่งมาพูดคุยกันทุกช่องทางเลยค่ะ

เอาเป็นภาพของลิงกับแมวคู่กันแล้วจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
ส่วนวันนี้หมดเวลาต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ

ข่าว มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ